คุณผู้ชมจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะที่มีพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายลูกสาว
อายุแค่สามขวบห้าเดือนน้องฮาน่าค่ะ ครับ
แล้วตัวพ่อเลี้ยงเองก็ยังอายุแค่สิบเจ็ด อืม
พ่อเลี้ยงน่ะรับสารภาพว่าให้น้องฮาน่าซ้อนรถจักรยานยนต์

ก็เลยพาน้องไปล้างตัวแล้วตีน้องครับ
ตีไปหลายทีน้องชัก อ่า
แล้วก็น้องก็ช็อกไปปั๊มหัวใจน้องพาส่งโรงพยาบาล
พ่อเลี้ยงรับสารภาพแค่นี้ อืม
แต่แม่ของเด็กบอกว่ายังสงสัยว่าล่วงละเมิดทางเพศลูกของแม่ด้วยหรือเปล่า
อืมแต่พ่อเลี้ยงก็อายุสิบเจ็ดเองอะคุณภาคภูมิครับ
และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นน้องฮาน่าคือเสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูได้รับการประสานให้ไปรับศพน้องฮาน่าค่ะ
เด็กหญิงอายุแค่สามขวบห้าเดือน
ตอนแรกเนี่ยอยู่โรงพยาบาลนวมินหนึ่งตอนแรกบาดเจ็บ

เช้าวันนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ แม่ของน้องฮาน่า
คุณยายของน้องฮาน่ายังติดใจ ยังติดใจว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย
ล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือเปล่า ตามตัวของน้องฮาน่าเนี่ยค่ะ
มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายที่หลังที่หัว
คือหนักถึงขั้นที่แกนสมองตายอะค่ะ อวัยวะภายในก็เสียหายเยอะนะคะ
ตับช้ำเลือดออกในช่องท้อง อวัยวะเพศมีการขยายตัวผิดปกติ
ตรงนี้แหละที่แม่กับยายเขาติดใจว่ามีลักษณะของการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือเปล่า
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
คุยกับแม่ของเด็กนะคะนางสาวธิติยาอับดุลเลาะ
และตัวแม่เนี่ยก็ท้องแปดเดือนนะคะ แม่เด็กบอกว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายน้องฮาน่า
ตามที่พ่อเลี้ยงรับสารภาพอันนี้คือมันก็ชัด แต่ล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือเปล่า
คือเมื่อเก้ามีนาคมพ่อเลี้ยงเขารับสารภาพ
เขาบอกว่าทำร้ายร่างกายน้องฮาน่าจริงสี่มีนาคมพาน้องซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
จะไปรับแม่ที่ทำงานระหว่างทางน้องฮาน่าอ้วก
พ่อเลี้ยงโมโหต้องกลับไปพาไปล้างอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว
ตีหัวไปที่น้องหัวน้องสองครั้งตีไปที่หลังน้องอีกสามครั้ง
น้องฮาน่าชักแน่นิ่งไปพ่อเลี้ยงปั๊มหัวใจแล้วก็บอกญาติให้พาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ อันนี้คือสิ่งที่พ่อเลี้ยงรับสารภาพรับสารภาพแค่นี้เลยค่ะ
แต่แม่ของน้องฮาน่าบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะว่าหลังจากเสียลูกสาวไป
แม่เสียใจมากนะคะโทษตัวเองตลอดเวลา โทษตัวเองที่ทำไมไม่ถามลูกสาวให้มากกว่านี้
ทั้งที่ลูกสาวก็มีอาการแปลกเคยบอกแม่อยู่บ่อยว่าอยากอยู่กับแม่
คือทุกครั้งที่พาไปบ้านพ่อเลี้ยงน้องฮาน่าเหมือนกับกลัวตลอดเลยอะค่ะ
แต่แม่บอกเออผิดที่แม่เองแม่ไม่เคยถามแม่ไม่สงสัยอะไรก็ปล่อยมันไป
บอกเสียใจมากที่เชื่อใจพ่อเลี้ยงให้เลี้ยงลูกของเธอนะคะ
ไม่ทันได้บอกลาลูกสาวคำสุดท้ายที่ได้คุยกับน้องฮาน่าลูกสาวเนี่ยนะ
คือน้องฮาน่ามาจับมือแม่แล้วก็เรียกแม่บอกว่าแม่อย่าทิ้งหนูนะ
หนูจะอยู่กับแม่จะรอแม่คลอดน้องนะเดี๋ยวหนูจะเลี้ยงน้องเองอยากเลี้ยงน้องเนี่ยค่ะ
นี่เด็กวัยสามขวบกว่า ครับ สามขวบห้าเดือน
โทษตัวเองด้วยว่าถ้าหนูเชื่อลูกตั้งแต่ที่แรกมันจะไม่เป็นแบบนี้ไง
เพราะว่าลูกหนูจะบอกตลอดว่าอยู่กับหนูขออยู่กับมะนะอย่าทิ้งหนูไปไหนนะ
เขาจะบอกหนูอย่างเงี้ยแต่พอมาแบบ หนูไม่เชื่อไม่ค่อยนี่ลูกไง
หนูก็เลยไปทำงาน ไปทำงานแล้วก็ทิ้งลูกไว้กับเขา
จนมาวันนี้มาวันที่สี่เนี่ยลูกชักถึงก็เข้าโรงพยาบาลอะ
หนูก็เลยแบบฟุ๊กทำอะไรลูกทำไมฮาน่าถึงเป็นแบบนี้
เขาก็ยังจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไร ลูกอ้วก
ต่อมาวันวันที่เก้าเขาสารภาพว่าเขาโมโหเขาโมโห
ที่น้องอ้วกใสแค่นี้ ถึงก็ต้องตีลูกหนึ่งถึงแก่ชีวิตเลยเหรอ
ก่อนนอนทุกคืนเขาจะบอกมาจับมือหนูไว้นะ
เวลาหนูลุกไปไหนเนี่ยมะหนูไปด้วย
อย่าทิ้งหนูนะหนูอยากอยู่กับม้า
เขาจะพูดกับหนูอย่างนี้ตลอดเลย
หนูไม่รู้ไงว่าลูกหนูโดนอะไรมาบ้าง
นี่แหละค่ะสุดท้ายน้องฮาน่าเสียชีวิตเมื่อเช้านะคะ
แม่ของน้องบอกว่าเมื่อคืนช่วงห้าทุ่ม
ก่อนที่จะรู้ว่าน้องฮาน่าเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เหมือนกับน้องฮาน่ามาหาที่หน้าบ้าน
แล้วก็ยืนเรียกว่าม้าม้าก็แปลว่าแม่นะคะ
เหมือนกับได้ยินว่ามายืนเรียกแบบนี้อยู่หน้าบ้าน
แต่ความจริงน้องอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมถูกต้องค่ะ
น้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าเจ็บหนักอะค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเธอก็ลุกขึ้นมาดู เห็นน้องฮาน่ายืนหน้าบ้าน
ใส่ชุดโรงพยาบาลมีสายมีเข็มเจาะเต็มตัวไปหมด
กำลังจะตอบลูกกำลังจะลุกไปหาเหมือนกับมีมือสีเทาทองทอง
ดึงลูกสาวไป ลูกสาวก็พยายามสะบัด ครับ
แต่สะบัดไม่หลุดแล้วภาพก็หายไปอืม
แม่บอกแม่รู้สึกแบบนี้เห็นแบบนี้เมื่อคืน ตอนเช้าโรงพยาบาลโทรมาบอกเลยว่า
น้องฮาน่าเสียชีวิตแล้วนะ แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยน้องคงกลัว
อยากจะอยู่กับแม่เหมือนกับที่เคยบอกแม่ไว้ว่า
จับมือหนูไว้นะอย่าทิ้งหนูไปไหน
น้องมายืนเรียกหนูตรงเนี้ยเรียกม้า แล้วหนูก็ลุกขึ้นนั่งมาดูอย่างเงี้ย
พอพอหนูหลับตาปุ๊บเหมือนมีคนมาดึงแขนน้องไปอะ
แต่น้องสะบัดมือออก แล้วภาพมันก็หายไปเลย
เป็นตัวน้องเลยน้องใส่ชุดอะไรคะใส่ชุดโรงพยาบาลเลยค่ะ
พอเช้ามาหมอบอกน้องเสียชีวิตแล้วนะหนูเลยมั่นใจว่าลูกหนูแน่นอน

อืมทีมข่าวได้ไปคุยกับยายทวดของน้องฮาน่านะคะ
คุณยายพาดาสิงจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดครับก็บอกว่า
ตัวพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุเนี่ยนะต่อหน้าก็เหมือนจะดี
เหมือนจะรักลูกแต่พอรับหลังน่ะทั้งดุทั้งขู่บังคับ
เคยมีคนเห็นนะคะเคยมีคนมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
ช่วงหลังเหมือนกลัวว่าน้องฮาน่าจะมาเล่าความลับอะไร
พ่อเลี้ยงประกบตลอด คอยบอกน้องฮาน่าตลอดว่ากลับบ้าน
โรงเรียนกันคือไม่ยอมให้น้องฮาน่าคุยกับใครอะ
ตัวยายทวดบอกว่าเคยแอบถามฮาน่านะอืม
เอ๊ะรอยเขียวช้ำใครทำ
น้องฮาน่าบอกเลยป๊าทำหมายถึงพ่ออะ ครับ
พ่อเลี้ยงอะค่ะแต่พูดแค่นี้เด็กไม่กล้าบอกคุณผู้ชม
ไม่กล้าบอกอะไร ตัวยายทวดไปถามพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงก็บ่ายเบียงบอกว่าก็น้องเล่นที่โรงเรียนบ้างอะไรบ้าง

ก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยหน่อยค่ะเพราะกลัวว่าพ่อเลี้ยง
จะไม่ต้องรับโทษอะไรครับอย่างที่บอกคุณผู้ชม
พ่อเลี้ยงเองเพิ่งอายุสิบเจ็ดก็ยังเป็นเยาวชนคุณภาคภูมิ
ครับ ครอบครัวก็เลยบอกว่าตอนนี้น้อยใจมาก
เพราะครอบครัวของพ่อเลี้ยงเข้าข้างพ่อเลี้ยง
ไม่เชื่อว่าพ่อเลี้ยงทำ ทั้งทั้งที่ตัวพ่อเลี้ยงก็รับสารภาพเอง
ว่าทำร้ายร่างกายน้องฮาน่าจริง
แต่โตไม่คาดคิดว่าเขาจะกล้าทำขนาดนี้ เขาก็จะบอกว่าโตน้าไม่ไป
โต๊ะน้าไม่ไปน้าจะอยู่กับโต๊ะ น่ารักโต๊ะเขาจะพูดแบบนี้ตลอดทุกครั้งค่ะ
เขากลัวมากตอนหน้าเขาทำดีเขาพูดดี
แต่เวลาไม่มีโต๊ะเพื่อนโต๊ะเนี่ยเขาเห็นเขาจะดุ
เขาจะว่าคือว่าเขาจะเป็นคนดุเพราะว่าเพื่อนเพื่อนตนเนี่ยเขาจะมาบอกอีกทีนึง
เขาก็จะบอกฮะนะเขาจะพูดแบบเสียงเนี้ยกลับบ้านเขาจะดุแบบเสียงแบบครูอะ
อืมทางตำรวจก็บอกแบบนี้นะคะบอกว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
ถึงแม้ว่าพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุยังเป็นเยาวชนอายุแค่สิบเจ็ดปี ครับ
แต่ก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่พอตอนนี้น้องฮาน่าเสียชีวิตแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ

มีการล่วงละเมิดทางเพศน้องฮาน่าด้วยหรือเปล่า
คือใครที่เป็นเยาวชนอายุยังไม่ถึงสิบแปดเนี่ย
อย่าไปคิดว่าตัวเองจะไม่ถูกข้อหานักนะใช่ค่ะ
กฎหมายเขาเปิดช่องเอาไว้ว่าถ้าการกระทำมันโหดร้ายทารุณเกินเหลือเกินเนี่ย
เกินแบบเกินไปจริงเนี่ยอันนี้เขาเอาแบบคดีปกติเลยนะ
ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลนะคะ
สามารถดำเนินคดีและลงโทษเหมือนกับผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ อืม ครับ